เริ่มกันที่ข่าวแรกพาคุณผู้ชมไปส่องกันหน่อยดีกว่านะคะเป็นแฟชั่นของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ที่ใกล้คลอดเต็มทีแล้วค่ะ
พี่สอนรามแล้วก็คุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั่นเองคุณดูสิคะท้องแบบว่าป่องแล้วก็เป่งมากๆเลยแล้วก็คุณแม่เนี่ยสวยเซ็กซี่สุดๆเลยนะคะ
คืออวดโฉมสุดเซ็กซี่กันทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะเป็นฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของช่างภาพชื่อดังคุณใหญ่อมาตย์นั่นเองค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วนะคะแฟนคลับแล้วก็พี่น้องในวงการบันเทิงก็เข้ามาชื่นชมในความสวยงามของภาพกันยกใหญ่เลย
รวมถึงร่วมอวยพรให้คุณแม่ติ๊กนี่นะคะคลอดน้องวีจิอย่างปลอดภัยทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยล่ะค่ะ
กันไปแล้วเห็นบอกว่ามันยังไม่หนำใจนะคะขอจัดใหญ่เลยละกัน
โดยเจ้าบ่าวเนี่ยตั้งใจจะจัดพรีเซนต์ขออภัยค่ะ
ตั้งใจจัดพรีฮานีมูลกันก่อนที่อิตาลีฝรั่งเศส
ฮานีมูลจริงเนี่ยเห็นบอกว่าจะตั้งใจไปที่อเมริกาโน้นเลยนะคะ
แล้วก็แพลนหลังถ่ายละครเสร็จบอกเลยว่าจะไม่รับงานนะ
ขอปั๊มลูกก่อนเพราะว่าทั้งคู่อยากฝัน
ฝันว่าอยากจะมีลูกแฝดนะคะเป็นชายแล้วก็เป็นหญิงด้วยค่ะ
ส่วนทางด้านเจ้าสาวเนี่ยเห็นบอกว่ามีกรรมพันธ์ฝาแฝดก็น่าจะมีได้อยู่นะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอเอาใจช่วยทั้งน้องนายแล้วก็พี่เคลลี่ด้วยแล้วกันนะคะ
เขาอยากมีทีเดียวแบบสองคนเลยนะคะ
ก็ขอให้มีสมใจแล้วกันนะ จ๊ะ ใช่ ค่ะ